อีกเหตุการณ์หนึ่งอุกอาจเหมือนกันคุณผู้ชมฮะแต่เหตุการณ์นี้ดีนะยังไม่มีการทำร้ายกัน
แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอะโอ้โหบุกไปถึงบริษัทคู่อริเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการขับรถขับมอเตอร์ไซค์ปาดกันมา
แล้วเอาไม้เบสบอลชี้ใส่หน้าเขากะจะทำร้ายเลย
ค่ะ ทำไม ทำไม ทำไมทำไมมึงอยู่คนเดียวมึงไม่เก่งอะ แล้วทำไมมึงมีอาวุธแล้วมึงเก่งอะ แล้วทำไมอะ ไม่เก่งหรอก มึงเรียกประกันมาดิ กูชนมึงอะมึงมี ทำไมต้องเอาพวกมา ฮะ แล้วทำไมต้องเอาพวกมา
โอ้โหจังหวะจังหวะหันหลังไปจะตามพวกนะ
ถ้าเป็นผมผมจะหายแวบไปนะเพื่อนอยู่รั้วแล้ว
เออนี่เปิดมาคนเดียวก่อนเลย
ไม้เบสบอลชี้หน้าแบบนี้โอ้โหนี่ฮะ
ถามใหญ่เลยมีอะไรเปล่านายธนงหาเรื่องท้าทายนี่แหละจะเข้าไปทำร้ายครับ
แล้วก็มีพักพวกนี้รออยู่ด้านนอกนู้นอยู่หลังไอ้ที่กั้นที่รอปภเขากั้นไว้นะครับ
เหตุการณ์นี้มันมาจากที่ชายคนนี้เขาเร่งมอเตอร์ไซค์พุ่งไปชนท้ายรถของผู้เสียหาย
ก็คือคนถ่ายคลิปนี่แหละบนถนนรัชดามุ่งหน้าแยกพระรามเก้าครับ
หลังจากนั้นชายคนนั้นพร้อมพวกอีกสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาสมทบเข้ามา
แล้วก็อย่างที่เห็นเลยลงจากมอเตอร์ไซค์เอาไม้เบสบอลฟาดตีมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายที่จอดไว้จนพังเลยครับ
แล้วก็ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วทั้งหมดก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไป
ทีมข่าวไทยรัฐยังได้รับคลิปวงจรปิดหลายมุมเลยซึ่งคุณภูริโชติผู้เสียหายเนี่ย ได้มาครับนี่ครับเป็นวงจรปิดนะ จากทางเข้าบริษัทเลย
ส่งเข้ามาเอามาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวี ก็จะเห็นว่าขณะที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จากแยกเทียมร่วมมิตรมุ่งหน้าแยกพระรามเก้าปรากฏว่า อืม
คนในคลิปซึ่งเป็นชายวัยรุ่นสวมเสื้อยืดสีดำสวมหมวกกันน็อกเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ ป้ายทะเบียน เก้าหกแปดแปด กทมมาในเส้นทางเดียวกันครับ
แล้วก็เหมือนจะไม่พอใจหาว่าขี่ปาดหน้าแล้วก็ขี่รถตามผู้เสียหายมาจนถึงด้านในลานจอดรถของบริษัทแห่งหนึ่งที่เป็นที่ทำงานของผู้เสียหาย
แล้วก็เอาไม้เบสบอลมาข่มขู่ตามคลิปเลยครับ หลังเกิดเหตุผู้เสียหายเนี่ยเอาคลิปหลักฐานจริงๆเอาไปแจ้งความไว้ที่สน.ดินแดงแล้วแต่เรื่องไม่คืบหน้าครับก็เลยส่งมาร้องเรียนกับไทยรัฐที
หวังจะให้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมา ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วครับ ตามมาถึงบริษัทเลย ค่ะ อา อืม